พรุ่งนี้เป็นวันที่นักเสี่ยงโชครอคอย

ก็ไปหาตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมด้วย

เคยเคยให้โชคให้ลาบกับคนที่ไปขอมาแล้ว
งวดนี้พลอยก็เลยไปขอตัวเลขมาฝากคุณผู้ชม
จะเป็นเลขอะไรไปดูกันเลยจ้ะ
ตปัจชเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกึดกึดกึดกึดกึดกึด สาธุ
ขอให้งวดนี้ลูกได้เลขเด็ดเลขปังเลขดัง
ฮัลโหล
อ้าวสวัสดีค่ะ

น้องพลอยคางสวยนั่นเอง อุ้ย

จริงแล้วมันคือสารปลอม
เอ้า แล้วคาถาที่หนูท่องไปอาปัด

เห็นไหม หนูว่าของจริง อันนี้
ไม่อันนี้ไม่อันนี้เป็น สดๆเลย เนี่ยอันนี้ สดๆเลยเนี่ยเราไม่ได้ลบหลู่ นะคะ

หนูว่านี่ไม่ใช่สารปลอมหรอก
ยังไม่ตายธงอะยังไม่ตาย พ่อปู่แอนนาก็ยังมีชีวิต
ดิพ่อปู่แอนนาต้นไทรเนี่ยลุงไปเจอมาไปซื้อมา อ๋อ
ไปซื้อจากร้านขายต้นไม้แหละแต่สตอรี่มันสูง
วย ก็ เลยเฮ้ยทำศาลดีกว่าให้คนขับรถมา ยังไงอะ คะ
แล้วก็ไหว้พอไหว้เสร็จแล้วก็แบบไหว้สารปอบอะไรอย่างเงี้ย
เป็นร้าน เออเป็นกิมมิค เป็นกิมมิค ไปแล้วเดี๋ยวลุงลงจะพาเราไปทัวร์
จะพาไปทัวร์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลุงลงขอก่อนไปหนูขอเลขก่อนเพราะว่า
จริงเหตุผลหลักที่หนูจะมาเนี่ยก็คือมาขอเลขนะจ๊ะ
เอาแค่สองเอาแค่สองตัวพอเอาแค่สอง ตัวพอเออ สองตัวเหรอ โอเค
เอาใหม่ โอเค หลุดหมดแล้ว เลขที่ออกสาม
เลขช่องไทยรัฐพอดี จริงค่ะ เฮ้ย จริงเหรอ วันนี้สามสอง

มีแผงไหนแผงนั้นต้องหมด

เอาล่ะหลังจากนั้นลุงรงก็พาพลอยไปทัวร์แล้วก็ถ่ายรูปมุมต่างในเจอากรีน
ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยักษ์ของเจ๊แต๋วสาลาแมนยูหอคอยลอยฟ้าและบันไดลอยฟ้า
ซึ่งตรงบันไดลอยฟ้านี่แหละค่ะลุงรงไม่ได้พาพลอยมาถ่ายรูปอย่างเดียวนะ
แต่ยังรับหน้าที่เป็นช่างภาพรัวชัตเตอร์ให้อีกด้วย
ก่อนจะพาไปสูดอากาศเย็นตรงบริเวณจุดกลางเต็นท์
ลุงรงเขาเตรียมจะเปิดรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้ค่ะ
แม่เล่นพาทัวร์รอบเจอากรีนบนพื้นที่กว่าแปดไร่ขนาดเนี้ย
บอกเลยค่ะว่าทำเอาหมดแรงหมดแรงแล้วจริงหมดแรงจนท้องร้องเลยล่ะค่ะ
แต่ว่ามาถึงครัวลุงรงทั้งทีแน่นอนต้องไม่พลาดชิมอาหารรสเด็ดที่ครัวลุงรงอยู่แล้วล่ะค่ะ
ซึ่งการเดินทางพาไปยังร้านอาหารบอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของพลอยสุด
กับการนั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปเลย
และพอไปถึงร้านลุงรงก็จัดหนักจัดเต็มมาให้แบบเต็มโต๊ะ
บอกเลยว่าทริปนี้อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบรรยากาศ
แถมที่สำคัญยังได้เลขมาเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้อีกด้วย อ ปัจ เย อป อ ปาติ อ
เทเทนะอปัจจยาอปฏิจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละประมาณ
ถูกแน่นอนคุณผู้ชมคาถานี้ก๊อปปี้ได้

สองเหรอ ไทยรัฐทีวี ฉันจะได้เกิดใหม่แล้วคราวเนี้ย สามสองสองสาม